คุณผู้ชมครับแล้วก็มีคนที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนกัน
ไปได้เลขมาจากไหนรู้ไหมฮะก็เลยต้องไปกราบไหว้ ค่ะ
ไปได้เลขมาจากท่อส่งน้ำดับเพลิง
ที่โผล่อยู่กลางต้นโพ อ๋อ

นี่แหละฮะ คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างพี่วินของเรา
ชี้ให้ดูจุดที่ชาวบ้านนำดอกไม้และพวงมาลัยมาแก้บนที่ท่อส่งน้ำดับเพลิง
เวลาเราพูดแบบนี้หลายคนอ้าวอะไรเนี่ย
ท่อส่งน้ำดับเพลิงก็ให้เลขได้เหรอ
เออแล้วต้องไปแก้บนกับท่อน้ำดับเพลิงเหรอ
นี่แหละมีความน่าประหลาดอยู่ตรงนี้
คือท่อส่งน้ำดับเพลิงสายก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
หัวท่อก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งไปโผล่อยู่ตรงต้นโพ
กลางต้นโพนะครับ
ต้นโพตัวนี้คนก็มากราบไหว้อยู่แล้ว
ก็มีคนมากราบไหว้เอาผ้าสามสีพันรอบต้น
มีพวงมาลัยดอกไม้คล้องอยู่แล้วก็มีทูบเทียนมาจุดบูชาอยู่ตรงนี้เป็นประจำ
ทีนี้ก็มีคนมาแก้บนเพราะว่างวดที่ผ่านมา
สลากกินแบ่งรัฐบาลกันไปเป็นแถว

คนขี่รถจักรยานยนต์พี่วินบอกว่าหลายคนเดินมาดูที่นี่
เพราะว่าท่อส่งน้ำดับเพลิงนั้นมีเลข

มันตรงกับผลรางวัลงวดที่ผ่านมา
งวดของวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาจริง
พี่วินบอกว่าเห็นต้นโพต้นนี้มานานแล้ว
แต่ไม่เคยถูกรางวัลเพราะไม่ได้ซื้อ

แล้วก็นำน้ำแดงนำผลไม้นำพวงมาลัย
มาแก้บนเป็นประจำครับ
ผมก็เห็นเลขเนี่ยเลขของเสื้อพี่วินเบอร์สิบ
ฟังเสียงของพี่วินเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ต้นต้นโพต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ?
ก็ไม่รู้ป่าไม่วิ่งนานนานแล้วเนี่ย
เดือนแล้ว

เออเนี่ยวินมาทุกกันเยอะเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่ถูกก็หรอกที่ล่า
เคยเห็นไหมครับพ่อแบบนี้

เนี่ยมันขึ้นได้ไงเนี่ยนะ

ร้อยตำรวจโทเฉลิมพลพุทธศรี
รองสารวัตรจราจรสพเสม็ดนะ
ไม่ได้มากราบไหว้ แต่มาดูจุดตรงนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าคงมีคนถูกรางวัลจริง
เพราะตั้งแต่เช้าเห็นนำพวงมาลัยและผลไม้มาไหว้กันไม่ขาดสายเลยนะครับ

อ่านี่ผมอุตส่าห์ยังไม่บอกจุดนะ
เดี๋ยวรอลุ้นนิดนึงว่าจุดตรงไหนนะครับ

ฟังเสียงตำรวจกันก่อนครับ
มาไหว้ด้วยครับ หลังจากหวยออกนี่มีคนมาไหว้ด้วย
ก็เห็นมีพวงมาลัยแล้วเนี่ย
งวดหน้าคงมีแป้งมีอะไรแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็มีแป้งมาทานแล้วตรงท่อดับเพลิงนี้นะฮะ
ส่วนผู้ที่นำดอกไม้และพวงมาลัยมาคล้องนั้นนะครับ
พอเห็นผู้สื่อข่าวกำลังทำข่าวอยู่แถวนี้

เขินหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องเขินหรอกแหม

ไม่อยากจะให้เราสัมภาษณ์หรือเปล่านะฮะ
อยากรู้หรือยังว่าท่อดับเพลิงตรงนี้ที่โผล่ตรงต้นโพอยู่ที่ไหน
อยู่หลังตู้ตำรวจสพสเม็ดที่อำเภอเมืองชนบุรีริมถนนสุขุมวิทย์หมู่